ส่วนในวันนี้นะครับคนกีฬาก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมแปรอักษรหมายเลขเก้าไทยในสองจังหวัดนะครับ
เพื่อเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี
ร่วมกันขับเจสกีกว่า สี่สิบ ลำ แปรริ้วขบวนกลางทะเลปรากฏเป็นหมายเลขเก้าไทย
นำโดยชวลิตเกื้อจรูนนักกีฬาทีมชาติไทยฉายามนุษย์เหล็ก
เปิ้ลนาคอนศิลาชัยพิธีกรดังในฐานะนักกีฬาทีมชาติ และเจเจตรินวัฒนศิลป์ศิลปินดัง
เรือไปเนี่ยเราไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าตามเรือลำหน้าแล้วมันจะออกมาเป็นเป็นอย่างที่เราต้องการหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นทั้งหมดคือความรู้สึกของเราล้วนๆนะฮะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าความรู้สึกของพวกเราเนี่ยอยู่ที่ในหลวง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาก็เลยเป็นสัญลักษณ์ของคนที่พวกเรารัก
ครูนักเรียนผู้ปกครองและสิทธิ์เก่าโรงเรียนพดุงศิษย์พิทยารวมกว่า ห้าร้อย คน
ร่วมใจกันแปลอักษรเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
การแปลอักษรชุดแรกคือคำว่าทัสถิตในดวงใจนิรันดร์ประกอบเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม
จากนั้นได้แปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยล้อมรอบด้วยรูปหัวใจ
ประกอบบทเพลงในหลวงของแผ่นดินที่บันเลงและขับร้องสด
ก่อนจะยืนสงบนิ่งและร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งศิษย์เก่าที่มีชื่อเสียงด้านกีฬาได้แก่สมรักคำสิงห์นักชกเหรียญทองโอลิมปิก และฉัตรชัยสาสกุล อดีตแชมป์โลกมวยสากลอาชีพมาร่วมกิจกรรม
แล้วก็มาเห็นบรรยากาศการร่วมกิจกรรมน้องๆเห็นเด็กตัวเล็กนะครับ ร่วมร้องเพลง สรรเสริญนะครับ
ก็ดีใจที่พระลุงศิษย์นี่ ปลูกฝังให้ลูกทุกคน เดิน ตามรอยพ่อครับ

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว
พวกเขาต่างมุ่งมั่นทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ
เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทด้านการกีฬา
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
ที่มีต่อวงการกีฬาอันหาที่สุดไม่ได้
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน